คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าคดีนี้กันต่อค่ะ
คดีที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอเวียงแก่น
คือกำนันตำบลปถูกคนร้าย
ใช้อาวุธสงครามกระหน่ำยิงใส่รถ

ภรรยากับลูกสาวเสียชีวิต
ลูกชายกับตัวกำนันบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือวันนี้เนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีค่ะ

คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีสองคน
เพราะว่าเจอหลักฐานที่เป็นกระสุนปืน

แต่ตอนนี้เพิ่มแล้วเพราะว่าเจอหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
คาดว่าจะใช้ปืนอย่างน้อยสามกระบอก
ดังนั้นคนร้ายต้องมีอย่างน้อยสามคนแน่นอน
ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องของยาเสพติดนะคะ
เพราะว่ามีการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ในพื้นที่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา

มูลค่าเกือบ สองพัน ล้านบาท

แล้วกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่ม
เป็นชาวเผ่ามงค์ที่อยู่ในพื้นที่นี้ด้วย
ก็เลยให้น้ำหนักไปที่ประเด็นนี้นะคะ
แต่ประเด็นอื่นก็ยังไม่ตัดทิ้ง
ก็ยังคงดูหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะคะ

พร้อมด้วยพลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าได้ประชุมค่ะ
ร่วมกับชุดคลี่คลายคดีในคดีนี้นะคะ
การประชุมครั้งนี้เป็นการสรุปการทำงาน
ของทั้งชุดสืบสวนชุดสอบสวนชุดพิสูจน์หลักฐาน
ก็นำมาวางแผนการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เพื่อเป็นเบาะแสในการตามล่าคนร้ายและผู้บงการ

จากการประชุมนะคะสอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้ว

คือปืนอากาศที่คนร้ายใช้ยิงถล่มสองกระบอก
ปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกรวมเป็นสาม
ดังนั้นคนร้ายก็ต้องมีไม่ต่ำกว่าสามคนแน่
จากเดิมที่บอกไว้ว่าปืนสองคนร้ายสองตอนนี้เพิ่มมาแล้ว

แนวทางการสืบสวนสอบสวนก็มุ่งไปที่ประเด็นเรื่องของยาเสพติด
มีการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่สองครั้ง
แล้วก็จับผู้ต้องหาสามคนเป็นชาวมงค์ในพื้นที่
กลางยาเสพติดที่จับกุมได้ครั้งนั้นเนี่ยมันเยอะมากยา
บ้าเนี่ยเก้าล้านสี่แสนเมตรยาไอซ์อีกเจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัมมูลค่าเกือบ
ของยาเสพติดนะคะ จากข้อมูลนะการสืบสวนสอบสวน เขามีความเกี่ยวข้องยังไงอะคะ ก็เกี่ยวข้องในเรื่องของ ความเสียหาย
ของฝ่ายผู้ที่ ที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับตรงนี้ พอพอจะยืนยันได้หรือยังครับ

ไหนกันฮะหรือทั้งสองครั้งเลยครับ ก็ ก็ล่าสุด
คนได้ยังตอนนี้ว่ากลุ่มคนร้ายเป็นใครยังไงอย่างเงี้ยฮะ ก็ก็มี

ครับพบหลักฐานอะไรที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่ว่านี้ครับ
ก็มีครับแต่คงเปิดเผยมาไม่ได้
เนี่ยค่ะพอให้น้ำหนักไปที่ประเด็นเรื่องของ

ก็เลยต้องมีหน่วยปราบรามยาเสพติดมาร่วมด้วย
ร่วมแกะรอยหาพยานหลักฐานนะคะว่าไปเชื่อมโยงกับกลุ่มค้ายาเสพติดรายไหนอะไรยังไงบ้าง
เบื้องต้นเนี่ยพอจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นกลุ่มไหน
แต่อยู่ระหว่างการขยายผลเชิงลึก
รู้ตัวแล้วบางคนด้วยซ้ำแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
แล้วอย่างที่รายงานไปเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมว่า
ในอำเภอในพื้นที่เรียกตรวจสอบปืนที่ทางภาครัฐมอบให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านติดตัวเอาไว้
เพื่อที่จะป้องกันตัวปกป้องลูกบ้านเป็นปืนลูกซอง
เขาก็เรียกปืนลูกซองมาตรวจสอบ
กระบอกก็เอามาตรวจสอบกันเยอะแล้วนะคะเหลือที่ยังไม่นำมามอบประมาณห้าสิบกระบอก ครับ
การตรวจสอบเป็นแบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จะเอาปืนเหล่านี้ไปยิง
ปลอกกระสุนปืนวันละห้าสิบกระบอก
แล้วก็ส่งให้พิสูจน์หลักฐานจังหวัดลำปางตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ขอเวลาหนึ่งสัปดาห์ถึงจะรู้ผลเพราะว่าของกลางในพื้นที่ที่เจอเป็นปลอกกระสุนมันมีปืนลูกซองด้วย
ซึ่งมันตรงกับที่กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เขาใช้กันอยู่
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้เขาใช้กันอยู่ เพื่อความโปร่งใสว่าคนในพื้นที่เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ยังไงก็ตรวจสอบปืนลูกซองในพื้นที่ให้มันหมดเลยดีกว่า
ส่วนเช้ามืดวันนี้ค่ะตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายตำรวจภูทรเวียงแก่
เขาก็สนที่กำลังกับทหารหน่วยเฉพาะกิจที่ สามสิบเอ็ด
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบรามยาเสพติดนะคะ
กระจายกำลังออกไปสี่ชุด
ไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายในหมู่บ้านห้วยหาน
หมู่เก้าตำบลปอำเภอเวียงแก่น
ไปตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาวุธสงครามยาเสพติด
เพื่อหาเครือข่ายยาเสพติดและกลุ่มคนร้ายที่เกาะเหตุ
เบื้องต้นยังไม่เจอหลักฐานต้องสงสัย